กลัวมากครับไปดูคลิปนี้กัน
เขาบอกโอ้โหทำไมขับได้ขนาดนี้ครับนี่

เหวี่ยงไปไหนมันทางโค้ง

เส้นตรงกลางสีเหลืองเส้นทึบ
คุณเหวี่ยงหนักแบบนี้เดี๋ยวคุณตกนู่นไปนะ

เราก็ห่วงความปลอดภัยของคนบนท้องถนนด้วย
ลักษณะรถสิบแปดล้อขับแบบนี้
ก็ถูกโพสต์ในลงโลกโซเชียลครับ
ระบุข้อความว่าไม่รู้จะรีบไปจุดไหน
คุณผู้ชมช่วยเติมช่วยเติมคำในช่องว่างหน่อย
ไม่รู้จะรีบไปจุดจุดไหน
เออไปนรกสวรรค์

เหตุการณ์เกิดบริเวณบ้านกองลอยตำบลสลี
อำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่รถพ่วงสิบแปดล้อ
หมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ แม่ฮ่องศร
ขับรถหน้าหวัดเสียวเกรงว่าจะเป็นอันตราย

พร้อมกับฝากไปถึงคนขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ

ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่นะฮะท่าน
ต่อไปนี้ขอให้ท่านขับรถด้วยความระมัดระวังกันต่อไป
หากขับเช่นนี้ท่านอาจจะไม่รอดก็ได้

คนในโลกโซเชียลเขาสงสัยเมาหรือเปล่า

แซงแบบกระชั้นชิดคือคันที่สวนมานี่ตกใจเลยนะ

คุณผู้ชมส่งมาบอกห้ามขับตลอดชีวิตดีไหม?

และที่สำคัญคือต่อผู้อื่นที่ใช้ถนนร่วมกัน
เขาถึงมีคำว่าเพื่อนร่วมถนน
เราต้องเห็นใจเพื่อนร่วมถนน